หลายคนก็เห็นถ้าขี่ไม่ถูกต้องขี่ด้วยความเร็วก็หวัดเสียว
เพราะว่ามันเป็น เนื้อหุ้มเหล็ก

แต่สำหรับบางคนเลือกไม่ได้จริง

แม้ว่าจะขับดีแล้วตั้งใจขับโดยไม่ประมาทแล้ว
แต่ว่าคนที่ใช้ถนนร่วมกันเนี่ย
ประมาทก็ทำให้เขาได้รับผลกระทบชีวิตเปลี่ยนเลย

นี่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่ง

แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นเขาเป็นชายพิการด้วยนะคะ

ปรากฏว่าโดนรถชนอย่างแรงเสียชีวิตค่ะ

คุณผู้ชมเห็นว่าไอ้สิ่งที่มันหลุดออกมาบนถนนเนี่ย

เนี่ยค่ะเห็นไหมคะตรงใกล้กับกรอบของเรา

แต่ยังทำมาหากินนะแต่มาประสบเหตุแบบนี้
สู้แล้วเนี่ยก็ยังไม่ที่สุดของชีวิตนะคะ

นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สะพานข้ามแยกติวานนท์
คุณผู้ชมขาเข้านะคะอำเภอเมืองนนทบุรี
ผู้เสียชีวิตคือนายดันัยชัยนะเรา
เสียชีวิตอยู่กลางถนนเป็นผู้พิการ
อย่างที่บอกเนี่ยค่ะสิ่งนี้มันตกอยู่อะ

มันตกอยู่แล้วก็มีแผ่นป้ายทะเบียนตกอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ
มีผู้บาดเจ็บอีกคนนึงก็คือเพื่อนที่ซ้อนท้ายมา
นี่อาการสาหัสเลยแสดงว่าชนแรงจริง
กู้ภัยเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุ

ในสภาพที่มีควันขึ้นที่ฝากระโปรง

ก็ขับตามไปแล้วเห็นรถคันนี้เลี้ยวไปจอดที่คอนโดแห่งหนึ่ง
ก็เลยตามไปมันต้องเป็นคันที่ก่อเหตุแน่นะคะ
ปรากฏว่าคนขับคือนายวรธนัทฉินนาน

มองไม่เห็นว่ามีรถอยู่ข้างหน้าก็เลยขับชน
แต่ที่ขับหนีไปเนี่ยคือตกใจ
กลับไปที่ที่พักนะคะก็เลยขับไปที่ที่พัก

แม่น้องสาวเพื่อนของผู้เสียชีวิต

นะคะแล้วก็นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบางบัว
ที่บางเขนนะคะท่ามกลางความโศกเศร้า

เพื่อนเนี่ยบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เล่นฟุตบอล

แต่เนี่ยค่ะโชคร้ายก็ไม่หมดไปนะคะ
มาเจอคนประมาทขับรถพุ่งชนจนเสียชีวิตค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ